สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับครอบครัวนี้ก็คือ
สุขภาพของผู้นำครอบครัว

มีกำลังใจเมื่อไหร่ผมบอกให้เลยว่าไม่ว่าโรคอะไรก็สู้แรงใจไม่ได้
ทุกคนในบ้านยอมที่จะอดเพื่อที่จะมีพ่ออยู่ต่อไป
พิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทโดยผู้เข้าแข่งขันมี
สิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

คนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง
สิบสองของเราอยู่ขนาดนี้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปทั้งสองวันนะครับพบกับเราสองคนได้นะครับ
ในรายการเกมโชว์หนึ่งเดียวนะครับที่ไม่เหมือนใครในประเทศไทยนี้
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ชื่อรายการก็บอกแล้วนะครับว่าต้องการคนที่สู้ชีวิตเท่านั้นนะครับ
และตอนนี้เราเปิดโอกาสให้เป็นหน้าที่ของเด็กกันบ้าง
ในตอนที่ชื่อว่านักสู้รุ่นจิ๋ว
ถึงจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วค่ะแต่รายการเราแจกเยอะเหมือนเดิมค่ะ
ร้องได้ครบสิบเพลงเมื่อไหร่รับเลยค่ะหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านครับ
ขอแค่คุณมีหัวใจเป็นนักสู้กันแล้วกัน
นะครับต้องสู้นะครับคนเรานะครับถ้าชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป
ชีวิตหยุดดิ้นก็สิ้นใจ ค่ะขึ้นชื่อว่าครอบครัวนะคะ
ถ้าคนในครอบครัวไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน
ช่วยกันประคับประคองให้ครอบครัวหลุดพ้นจากสภาวะ
ลำบากหิวโหยนั่นเรียกว่าชื่นใจค่ะ
เหมือนครอบครัวนี้ค่ะไปชมภาพเรื่องราวชีวิตกันก่อนค่ะ

สวัสดีค่ะ หนูชื่อสุภทา นามสกุลศรีสุพรรณค่ะ
ชื่อเล่นกิ่งค่ะ บ้านอยู่ที่อำเภอทับพ้อจังหวัดพิจิตรค่ะ
อยู่กันทั้งหมดห้าคนค่ะ มีพ่อ มีแม่ มีหนู แล้วก็น้องสาวอีกสองคนค่ะ
พ่อเป็นช่างทำงานก่อสร้างค่ะพ่อก็จะทำตอกหมุดตั้งเสา
ใส่ไม้ ใครเขาใช้แบกหามทำทุกอย่างเลยค่ะ
แม่เป็นกรรมกรค่ะ ผสมปูน ขนปูน ขนอิฐ ขนทรายค่ะ
น้องกิ่งเป็นคนนิสัยล่าเริงเรียบร้อยแล้วก็ชอบช่วยเหลือพ่อแม่
กระตันยูไม่เคยที่จะดื้อรั้นให้พ่อแม่เห็นเลยไม่เคยเที่ยวไม่เคยอะไร
แม่กับพ่อไปทำงานไกลกลับมาก็ไม่มีใครดูน้องเขาก็ต้องอยู่กับน้องไม่ได้ปล่อยไปไหน
เขาไม่เคยบ่นว่าน้อยใจว่าสภาพจนหรืออะไร เขามีแต่บ่นน้อยใจว่าหนูจะหาทางยังไงช่วยเหลือพ่อแม่ ให้ได้มากกว่านี้
หนูสงสารพ่อมากที่สุดค่ะเพราะว่าพ่อเขาไม่ค่อยสบายค่ะ
เขาเคยเป็นปอดเป็นวัณโรคตอนเด็กๆเคยเห็นเขาไอออกมาเป็นเลือดเยอะมากเลยค่ะ
ผมทำงานก่อสร้างมาทั้งชีวิต สามสิบ กว่าปี เจอพวกสีพวกฝุ่นต่างๆเข้าไปในจมูกคือเราไม่ได้ปิดผ้า
พอสะสมขึ้นสิบปีมั่งยี่สิบปีมั่งมันมาเกิดอาการ
พอกลางคืนคือจะเหมือนกับคนจะหยุดหายใจมันจะแน่นแล้วมันจะดึงขึ้นดึงขึ้นแล้วก็พยายามกินน้ำ
น้ำมันพุ่งออกมาเป็นเลือดออกมาเป็นริ่มเลย
ท้องจะแข็งเป็นตะคิวแล้วต้องพยายามคือไม่ให้มันเป็นตะคิว
คือคนที่เป็นถ้าไม่รู้จริงจะเสียชีวิตทันที
ทรมานครับแต่ว่าต้องสู้สู้ครอบครัว
คือทุกคนไม่อยากให้รู้ว่าจะเก็บหรือว่าเราทนไม่ได้
คือเขาเห็นเมื่อเราออกอ้วกออกมาแล้วเป็นริ่มเป็นริ่มเป็นริ่ม
อาการหนักสุดก็คือสี่เดือนทำงานไม่ได้เลย
คือมันจะออกมาตลอดหมอตรวจแรกคือเป็นระยะ
ค่อนข้างที่จะหายากเขาบอกให้ทางบ้านต้องทำใจ
แต่เขาไม่บ่นให้เราฟังเขากลัวลูกเขาเสียใจนอกจากไม่ไหวจริงๆเขาจะพูดกับแม่เลยบอกทำไม่ไหวก็หยุดอยู่บ้านไปไม่ต้องไปทำแต่เขาก็ไม่หยุดหรอกเขาก็ไปเขาบอกถ้าหยุดอีกคนจะลูกเจ้าที่ไหนกิน

เขาก็เลยต้องดินหลนหามารักษาพ่อเขา
หนูก็เลยตัดสินใจไปช่วยพ่อทำงานค่ะ
เพื่อจะได้เบาแรงแล้วก็เพิ่มรายได้ของบ้านมาอีกค่ะ

ถ้าวันไหนไม่มีการบ้านหรือว่าว่างจริงๆค่ะ

ไปช่วยผสมปูนไปช่วยขนไม้ค่ะ

เหนื่อยค่ะ แต่ก็ต้องทำค่ะ
เพราะว่าที่บ้านจะได้มีตังค์กินค่ะ
แล้วก็จะได้ช่วยพ่ออีกแรงหนึ่งค่ะ

บางวันพ่อไม่มีงานหรือว่าพ่อไม่มีเงิน
พ่อก็ต้องไปเก็บผักบุ้งมากินค่ะ
เหมือนว่าเป็นความเคยชินมาแล้วค่ะ
เพราะว่าก็ทำอย่างนี้กันมาตลอดค่ะ
กิ่งมีความฝันอะไรบ้าง
อยากเรียนจบเร็ว
แล้วก็อยากมีเงินมาแบบเลี้ยงดูน้อง
พ่อกับแม่ให้แบบ สบายกว่านี้

มากค่ะ
คือถ้าสมมติว่าพ่อกับแม่ไม่มีงาน
แค่เห็นถุงผักบุ้งก็คือรู้แล้วว่าไม่มีงาน
ก็คือน่าจะไม่ต่ำกว่าสามถึงสี่วัน

เอาผักบุ้งใส่กระทะผัดเสร็จ
ชามน้ำพริกน้ำปลาหนึ่งถ้วย

ความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เห็นแล้วก็ สงสาร เขาอะค่ะ

แต่ว่าถ้าเราไม่ได้กินมื้อนี้
แล้วพรุ่งนี้ก็จะไม่มีแรงที่จะไปหางานทำต่อ
ก็เลยต้องยังไงก็ต้องเอาข้าวเข้าท้องไปให้ได้
แล้วพรุ่งนี้เราจะได้มีแรงหางานทำให้ลูกได้กินมากกว่านี้
ทำไมเราถึงยังต้องอดทนทำงานก่อสร้าง
ซึ่งจริงแล้วงานนี้มันเหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง
พ่อกับแม่เขายังทำมา ได้ตั้งสามสิบสี่สิบปี
เขาก็ทำเริ่มทำตั้งแต่อยู่เท่าหนูแล้วค่ะ
เพราะว่าต้นทุนเขาก็แบบนี้เลย
และอีกอย่างคือที่บ้านก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่
ที่บ้านก็ยังอดอยู่ก็ต้องช่วยอีกแรงนึงอะค่ะ
ถ้ากิ่งไม่ช่วยใครจะช่วยใช่ไหม ใช่ค่ะ พอสอจะเปลี่ยนหมุนเวียนสักกี่สิบครั้ง
ใจฉันก็ยังก็ยัง
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องกิ่งร้อง ได้ครับ

เพื่อหาเลี้ยงครอบครัวที่ยากจน

สวัสดีครับสวัสดีครับ

นี่แหละครับน้องกิ่งคนเก่งของเรา
วันนี้ก็ยังคงมากับครอบครัวทั้งหมดนะครับ

ความอดหยากที่เราต้องประสบพบเจอกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
สิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งเลยสำหรับครอบครัวนี้
ก็คือสุขภาพของผู้นำครอบครัว

เขาจะส่งผลอะไรกับเราบ้างในขั้นที่สี่
หมอบอกว่าให้แยกชามแยกที่นอน

ลูกพากันมานอนด้วยกันเลยครับ

ตื่นมาลูกนอนกันอยู่ด้วยกันหมดแล้ว
กินก็ชามมีแค่ที่เราใช้
กินตรงนั้นนะครับไม่ซื้อใหม่ไม่หามากินรวมกัน
ทำไมที่บ้านถึงไม่ยอมแยกที่นอน
เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเขาไม่เคยสำมะเลเทเมาไม่เคยทิ้งครอบครัว มีลูกกี่คนก็หอบไปให้หมดจะไปไหนคือไปหมด ทำไม่ลง
แม่ไม่อยากแยกให้ความรู้สึกของคุณพ่อเขาเสีย

เพราะว่ามันดื้อยาแล้ว

ผมบอกเลยว่าไม่ว่าโรคอะไรก็สู้แรงใจไม่ได้

เพื่อที่จะมีพ่ออยู่ต่อไป
อยู่เป็นร่มโพร่มใส
อยู่รอดูความสำเร็จของหนู
ไม่อยากให้ใครคนใดคนหนึ่ง

จากไปเพื่อความสบายของครอบครัว

ลืมตามาเราก็ต้องมองเราหลับตาไม่ได้
รู้ป่ะอ่าไปลูก
ครับ

หัวอกของ คนเป็นพ่อ

ทำทุกอย่างให้กับชีวิตก็สละได้เพื่อครอบครัว

ในความเป็นจริงแล้วนะครับคุณพ่อครับ

มันเป็นโรคที่ คนเป็นแล้วควรจะป้องกัน

ไม่ให้มันแพร่ไปสู่คนอื่น
อันนี้เป็นเรื่องเป็นตักกะที่ถูกต้องเป็นวิธีที่ควรจะทำ
ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะติดกันหมดทั้งบ้าน

คุณแม่ต้องต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะฮะ
หลังจากนี้ค่ะกิ่งกิ่งต้องสู้สู้อย่างสุดกำลัง
ตอนนี้ได้ตังค์แล้วให้แม่ใช้หนี้
เพลงหลังจากนี้เพื่อให้คุณพ่อได้ไปหาหมอ

เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่น บาทอินโทรมาได้เลยครับ
เพลงที่สามแต่เป็นเพลงแรกในวันนี้เป็นไงครับ
เพลงนี้เคยร้องกับน้องค่ะ
แล้วเพลงนี้มันก็เข้ากับครอบครัวเราเหลือเกิน

เอาละครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
กิ่งครับเพลงที่สามนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ

แล้วตัวช่วยล่ะครับสามแผ่นป้ายมีสิทธิ์ใช้ได้ตลอดการแข่งขัน
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

มีอะไรอยากจะบอกกับครอบครัวไหมคะก่อนจะเริ่มเกมในรอบนี้ค่ะ
จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อพ่อค่ะ

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง มาครับ

ตั้งแต่วันเราสองครองใจ
ชีวิตรายวันอยู่กับงานปัญหามากมาย
หากบ่มีแรงใจ จากอ้ายคงท้อไปนาน
จิตใจไว้วัน อย่าห้ามอ้ายนั้นเงียบไป
ห่างแค่วันวุ่นใจ คิดมากไปวันไทยมากัน
บนหนทางไกล น้องกลัวใจของอ้ายเปลี่ยนผัน
อยากขอให้เราเจอกันทุกวันยืนยันสัญญา
บ่ได้พบหน้า ก็ขอให้ได้ยินเสียง
บ่ได้มานั่งเคียงขอเพียงให้อายโทรมา
แค่วันละครั้งให้รู้ว่ายังมีใจห่วงหา
ทุกสุขอยู่ในสายตาเป็นที่ปรึกษา ชีวิ
จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน
เกี่ยวก้อยครองฮักนานอยู่เคียงกันบ่พัน ไม่ตี
บนหนทางไกล น้องกลัวใจของอ้าย
ให้รู้ว่าน้องยังมีอ้ายคนดีช่วยเป็นแรง

คุณพ่อคะ เชิญเชิญวันนี้หน่อยค่ะ

ไรหรอกนะ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยไม่ใช่ ลองปลอบน้อง ดูค่ะ น้อง ทำไม่ได้
ไม่ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร
ต่อไป นะยอมรับในสิ่งที่เราทำวันนี้

อยากขอโทษ ที่ไม่เคยทำอะไรให้ ภูมิใจเลย
ไม่เคยทำอะไรสำเร็จเลย
ประกวดร้องเพลงตรงไหนก็ไม่สำเร็จ

ชนะหรือไม่ชนะก็แค่สองอย่างลูก
กิ่งคะ ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราจะไม่ผิดพลาดอะไรเลย
เมื่อใดก็ตามที่เราลงมือทำไม่ว่าผลมันจะออกมาดีหรือไม่ดี
เรามีเกียรติตรงที่เราได้ทำมันลงไปแล้ว
เราได้สู้เราได้ใช้ความกล้าที่เราทำไปแล้ว
จงยืดอกรับมันลูกไม่ว่าผลมันจะออกมายังไง
เราก็คือคนที่ได้ทำไปแล้วทำเพื่อครอบครัวของเราที่นั่งอยู่ตรงนี้
นั่นคือสิ่งที่เท่และสุดยอดที่สุดแล้วคือได้ทำลูก
ยืดอกแล้วยอมรับมัน
สูดหายใจเข้าลึกแล้วฟังคำเฉลยไปพร้อมกับพี่

มูลค่าสี่หมื่นบาท
น้องกิ่งร้อง
ผิดครับ อยู่เคียงกันบ่พัน ไม่ตี บน
ผิดเป็นผิดครับนะกิ่ง
พี่เป๊กอยากให้กิ่งคิดแบบนี้ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่ง ในการที่ลืมตาขึ้นมาสู้ทุกวัน
ไปช่วยพ่อผสมทรายทุกวัน
นั่นคือความภูมิใจของครอบครัวที่มีกับกิ่ง
และนั่นคือสิ่งที่กิ่งเป็นและดีที่สุดเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะทำได้
การที่มาบนเวทีของเราการที่ใช้ความกล้าทั้งหมด
การที่กล้าเผชิญกับความผิดหวังทั้งหมด
นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว
ยิ่งผิดหวังเยอะเรายิ่งแข็งแรงมาก
หลังจากนี้กิ่งจะแข็งแรงขึ้น
ความเสียดายอยู่ได้ลูกแต่เราต้องอยู่อย่างภาคภูมิด้วยในความเสียดายนั้นนะครับ
ไม่ต้องเสียใจอย่าเสียใจกับสิ่งที่จะได้รับต่อไปนี้นะครับ
เพราะน่าจะเป็นเงิน ถ้าไปประกวดร้องเพลงคงไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ
ถึงแม้จะร้องผิดในเพลงที่สามนะครับ
แต่ก็รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่สองแล้วก็ถูกหักออกครึ่งหนึ่งนะครับ
วันนี้น้องกิ่งนักสู้รุนจิ๋วของเรารับไปนะครับ

ก่อนจะส่งน้องกิ่งนะคะ
เป๊กอยากถามคำถามนี้กับคุณแม่ว่า
ลูกกระตันยูเราต้องใช้เงินกี่บาทถึงจะซื้อมาได้
มูลค่าเท่าไหร่ก็หาไม่ได้ซื้อไม่ได้
มีเงินล้านหนึ่งซื้อลูกกระตันอยู่ได้ไหมคะ

ล้านซื้อลูกกระตันยูได้ไหมแม่?

ลูกที่ยืนอยู่ตรงนี้เป็นลูกกระตันอยู่ไหมคะ

เงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถตีมูลค่าได้

สงสารเขาว่าจริงแล้วเด็กขนาดนี้น่าจะรุ่นเดียวราวคราวเดียวกัน
เขาใช้ชีวิตของเขาวัยรุ่น
ต้องกินผักบุ้งที่แบบจำเจตลอด
แค่อยากให้แบบมีกับข้าวดีกินก็พอ

ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ไม่ปิดบังความลำบาก
ไม่เคยท้อให้ลูกเห็นเลย
เป็นแบบอย่างว่าเราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด

ไม่คิดว่าลูกเขาจะทำได้ขนาดนี้
ถึงวันนี้หนูจะทำไม่สำเร็จตามเป้าหมาย
แต่อย่างน้อยหนูก็ได้มีเงินหนึ่งหมื่นบาทติดกระเป๋ากลับบ้านไป
และเงินหนึ่งหมื่นบาทนี้สามารถจุนเจือครอบครัวของหนูได้ระยะยาวเลยค่ะ
แต่หนูก็จะไม่เสียใจค่ะและหนูจะสู้เพื่อครอบครัวของหนูต่อไปค่ะ
ที่บ้านของผมอยู่ด้วยกันหกคนครับ ตอนเช้าพ่อของผมก็จะไปขับวินมอเตอร์ไซค์ครับ
ตอนกลางวันรับจ้างทั่วไปครับ
ตอนกลางคืนพ่อผมก็จะไปทำงานเป็นยามเฝ้าหอครับ
พ่อผมทำงานหนักมากได้นอนวันละสองชั่วโมงครับ
น้องเชนจะมีนิสัยร่าเริงแจ่มใส
แล้วก็ชอบช่วยทำงานในบ้าน
ที่บ้านมีอาชีพทำนาตั้งแต่สี่สิบกว่าปีมาค่ะ
ทุนนี้เพราะว่ามาเจอภัยแรงหลายปี
สู้ทนทำมาเรื่อยจนเป็นหนี้ถึงสามแสนนะคะ
ตาก็เลยตัดสินใจมาทำงานที่วัด
เพื่อที่จะช่วยลูกทำงานใช้หนี้อีกแรงหนึ่ง